ทุกผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของน้องปลายังตามกันอยู่ใช่ไหมครับ
น้องปลานางสาวสุปรานีนักศึกษาปวชที่จังหวัดร้อยเอ็ดวัยยี่สิบสองปี
น้องปลามีพี่สาวฝาแฝดด้วยชื่อว่าปูเป้ ค่ะ ตอนนี้น้องปลาถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
ระหว่างการฝากขังของพนักงานสอบสวนสพสุวรรณภูมิที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ทางครอบครัวพยายามจะยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่สารท่านไม่อนุญาต
เพราะว่าบอกว่าคดีนี้ของกลางเป็นยาเสพติดค่อนข้างเยอะโทษหนักกลัวว่าจะหลบหนี ครับ
น้องปลาเนี่ยอยู่ดีวันหนึ่งมีพัสดุส่งมาที่บ้าน

นอกจากมียาเกี่ยวกับพวกยาทำให้ผิวขาวแล้วเนี่ยมันมียาไอซ์ สิบจุดสาม กรัม ซุกซ่อนมาด้วย
พอพัสดุส่งถึงบ้านจ่าหน้าซองถึงตัวเองเรียบร้อยนะฮะ
นามสกุลของตัวเองเลยที่อยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มตัวเลยนะครับ
น้องปลาบอกว่าไม่ได้สั่งค่ะ
แต่มีเพื่อนนะเป็นเพื่อนคนหนึ่งชื่อตาเนี่ยมาขอยืมชื่อที่อยู่
เพื่อจะส่งของมาให้บอกว่าเดี๋ยวจะสั่งของมาเป็นเสื้อคู่

แล้วก็มีหลักฐานข้อความการคุยกันนะคะว่ามีคนขอที่อยู่ของน้องปลาจริง
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ชื่อว่าตาหรือว่าลูกตา
อ่าทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวล่ะ ตอนเนี้ย ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีแจ้งข้อหาไปก่อน ใช่
เรื่องมียาเสพติดไว้ในความครอบครองนะครับก็ต้องฝากขังเอาไว้ที่เรือนจำ
ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานว่าจะฟ้องไม่ฟ้องไปยังอายการ
ก็ต้องไล่ไปเรื่อยนะครับว่าเออแล้วเพื่อนคนนั้นที่ชื่อตาเนี่ยเขาเป็นยังไง
แล้วพัสดุปรายศนีย์ถูกส่งมาจากไหนนะครับ ที่ไล่ไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาพัสดุที่ส่งมาก่อน พัสดุที่ส่งมาที่บ้านของน้องปลาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกส่งมาจากพื้นที่กรุงเทพในพื้นที่ของสอนอโฆครามเนี่ยฮะ
เป็นตัวแทนรับส่งปรายศนีย์ที่เขาเอาไปส่งที่ปรายศนีย์แล้วก็ส่งมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าของร้านที่เป็นตัวแทนรับส่งรับฝากของอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะที่ผู้หญิงคนนี้ตำรวจไปเจอตัวแล้วเธอบอกว่ามีผู้ชายคนนึงเป็นเด็กวัยรุ่นอายุสิบเจ็ดปี
เป็นผู้มาส่งเธอก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในมันมีอะไร
ค่ะเพราะว่าแพ็คมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นตัวแทนรับส่งปรายศนีย์นี่เธอก็เอาไปส่งที่ปรายศนีย์
ที่ทำการปรายศนีย์เขาก็ส่งไปที่บ้านน้องปลา
และวันนี้ครับตำรวจสพสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดและสนโคคราม
ตอนนี้ต้องทำงานร่วมกันแล้วสืบสวนสอบสวน
จนตามควบคุมตัววัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีคนนี้ได้แล้วนะครับ
คนที่เอาพัสดุมาส่งต้นทางเลยนะครับ
ชื่อว่าในเต้นะ เอาเป็นว่าเป็นชื่อเรียกว่าในเต้ไปก่อนกันแล้วกันนะ
เต้คนนี้นะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ด
ฐานมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย
แล้วก็จำหน่ายยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย
ตำรวจควบคุมตัวได้จากกรณีของน้องปลาอย่างที่เล่าให้ฟัง
และเช้าวันนี้ตำรวจสพสุวรรณภูมินำตัวในเต้ไปสอบปากคำนะครับ
ที่สุดแล้วในเต้รับสารภาพว่ามีคนว่าจ้างโดยทักไลน์มาหา
ให้จัดส่งพัสดุที่เป็นยาเสพติดที่มียาไอซ์ ไปให้กับนางสาวสุปรานีหรือน้องปลา
โดยที่ในเต้บอกว่าไม่รู้จักกับน้องปลาหรือว่านางสาวสุปรานีแต่อย่างใดเลย
ส่วนวิธีการสั่งซื้อยานั้นในเต้บอกว่าก็ไปหาซื้อยาไอซ์มากรัมละสองร้อยบาท
แล้วขายต่อให้กับผู้ว่าจ้างราคากรัมละสี่ร้อยบาท ค่ะ
ผู้ว่าจ้างให้ส่งไปเนี่ยสิบจุดสามกรัม
เต้ก็รับทำงานนี้เนื่องจากต้องการเอาเงินส่วนต่างนี่แหละ
ซื้อมาสองร้อยขายให้ผู้ว่าจ้างสี่ร้อยเพื่อจะส่งพัสดุไปด้วย
กำไรตั้งเท่าตัวต้องการเอาเงินไปใช้จ่ายตามภาษาวัยรุ่น
แต่ว่าตัวเองเนี่ยในเต้บอกว่าไม่ได้เสพยานะ
ตำรวจก็นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วยก็ไม่พบนะครับ
ส่วนคนว่าจ้างแล้วใครล่ะที่ว่าทักไลน์มาแล้วก็จ้างให้ส่งพัสดุที่มียาเสพติดไปให้นางสาวสุปราณี
เต้บอกว่าชื่อลูกตาอืมรู้จักกันมาปีกว่าแล้วนี่นะฮะอ่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงยืนยันจากในเต้เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ชื่อลูกตา
ทีนี้มาไล่ดูความสัมพันธ์ของในเต้กับลูกตาหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับในเต้สารภาพว่ารู้จักกับผู้หญิงที่ชื่อลูกตามาปีกว่า
โดยเคยนั่งรถโดยสารจากกรุงเทพไปส่งยาเสพติดให้กับลูกตาที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดด้วย
บางครั้ง ก็ไปส่งให้ที่บขสสุวรรณภูมิซึ่งลูกตาจะออกมารับมีบางครั้งไปส่งให้ที่หน้าบ้านเช่าของนางสาวลูกตาเลยก็มี
เต้บอกว่าลูกตาเป็นคนสั่งให้ส่งยาไอซ์ทางพัสดุปรายศนีย์ไปถึงคนที่ชื่อนางสาวสุปราณี เขาก็ดำเนินการตามที่ลูกตาสั่งมา
นำกล่องพัสดุที่มียาไอซ์ไปฝากส่งที่ร้านตัวแทนรับส่งปรายศนีย์ในพื้นที่นวมินทร์ ไปฝากที่ร้านตัวแทนเมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายน
ซึ่งที่ร้านนี้นะครับร้านตัวแทนนี้มีนางสาวติรยากาลสังเป็นตัวแทนนะครับ ซึ่งนางสาวติรยา ก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะเกี่ยวกับ การนำสืบอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้ว

ก่อนหน้านี้ครอบครัวแล้วก็เพื่อนของน้องปลาก็บอก
มีผู้หญิงเนี่ยเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเพื่อนอายุเท่ากันแหละ
แต่ว่าทีแรกคิดว่าเป็นรุ่นพี่ชื่อตามาขอชื่อที่อยู่ของน้องปลา
บอกว่าจะสั่งเสื้อที่เป็นลายคู่กัน
ขอยืมที่อยู่ของน้องปลาหน่อยจะให้เขาส่งเสื้อมาให้ ค่ะ
ทีนี้ค่ะมาถึงตัวของลูกตาบ้างค่ะ
ตำรวจเชิญตัวมาแล้วนะคะที่สพสุวรรณภูมิ
นางสาวถิตาหรือลูกตาอายุยี่สิบสามปี
ที่นำตัวมาเนี่ยก็เพื่อให้ในเต้ชี้ตัว
ว่าที่บอกรู้จักรู้จักกันมาเป็นปีได้รับการว่าจ้างจากลูกตาเนี่ย
รู้จักกันจริงไหมชี้ตัวถูกไหม
ตำรวจเอาผู้หญิงหน้าตาคล้ายกันมายืนเรียงกันห้าคนนะคะ
ในห้องชี้ตัวและในเต้ก็ชี้ตัวได้แบบไม่ลังเลถูกตัวค่ะ

แต่คุณผู้ชมลูกตาคนนี้เขายังปฏิเสธนะคะ
ในครั้งนี้เขาบอกเขาไม่รู้เขาไม่เห็นเขาไม่ผิดเขา
ไม่เกี่ยว ตำรวจเอาหลักฐานให้ดูตั้งหลายครั้งอะค่ะหลักฐานการโอนเงินที่ลูกตาโอนให้ในเต้
เพื่อให้ในเต้ส่งยาเสพติดให้เนี่ยเอาให้ลูกตาดูแต่ลูกตาก็ยังคงปฏิเสธ
ตำรวจคุมตัวไปเพื่อขออำนาจศาลฝากขังเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นค่ะ
เพราะฉะนั้นจากการชี้ตัวของในเต้เนี่ยผู้หญิงที่ชื่อตาของน้องปลากับผู้หญิงที่ชื่อลูกตาของในเต้คือคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ แต่ว่าเขายังคงปฏิเสธอยู่แต่ว่าหลักฐานมัดแน่นค่ะตำรวจบอก
มีหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนก็เลยต้องฝากขังเอาไว้ก่อนสำหรับลูกตาคนนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจก็นำตัวในเต้ไปชี้จุดค่ะที่เคยเดินทางมากับรถโดยสารมาส่งยาเสพติดให้กับลูกตา
ทั้งที่บขศสุวรรณภูมิแล้วก็ที่หน้าบ้านเช่าของลูกตาที่ตัวลูกตาเนี่ยเธอเช่าเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วในเต้ก็บอกว่าอ๋อร้านนี้เคยมานั่งเล่นที่หน้าร้านเคยมาคุยกับลูกตาที่นี่ด้วย
ลองฟังเสียงการยืนยันจากในเต้ดูนะคะ

ชายส่งพัสดุต้นทางได้แบบนี้นะครับ

ทางแม่ของน้องปลากับพี่สาวฝาแฝดของน้องปลาบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าโอกาสในการที่จะรอดคดีของน้องปลาเนี่ยก็ถือว่ามากขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะหาทางที่จะช่วยออกมาจากเรือนจำให้ได้โดยเร็วที่สุดก่อน
แต่คุณแม่บอกว่าสำหรับธิตาเนี่ยหรือว่าตาหรือว่าจะลูกตาเนี่ย
ไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาดค่ะไม่รู้เหมือนกันว่ามาใส่ร้ายลูกสาวแม่ทำไม
แม่ดีใจค่ะแม่ดีใจที่สุดเลยค่ะ
ขอให้ช่วยลูกปลาออกมาเร็วๆได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ช่วยลูกช่วยอะไรจับได้ค่ะ
มาเร็วๆ ค่อยออกมาเร็วๆจ้า
แล้วคุณแม่โกรธไหมคนที่เขาแกล้งลูกเราเนี่ยคุณแม่
โกรธค่ะโกรธที่สุดเลยค่ะ

ไม่ค่ะอภัยไม่ได้ค่ะ

ให้จับไปเลยนี่เลยค่ะขังคดีไม่ต้องออกมาเลยควรทำอย่างนี้ค่ะ
ไปแจ้งคนทั่วๆไป ไปแจ้งคนทั่วๆไปกันเขาเกลียดผู้ใดเขาสิแจ้งไป อ่า
อ๋อก็คือ ฉันทำผิดอะไรแกล้งลูกฉันทำไมค่ะ
ถามดูสิมันทำด้วยอะไรใจเขาอะ
ดีใจค่ะที่ถือว่าเร็วนะคะที่เขาช่วยปกติมันก็ต้องนานนะคะ
ถ้าเขาไม่ร่วมมือกันเขาคงไม่เร็วขนาดนี้
ขอขอบคุณคุณตำรวจแล้วก็ทุกหน่วยงานที่ช่วยน้องค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยยากลำบากยังไงบ้างครับทั้ง
งานก็ไม่ได้ทำเรียนก็ไม่เรียนตั้งแต่น้องเข้าไปที่นู่น

ทุกวันนี้ครอบครัวลำบากมากค่ะไม่มีใครทำงานเลี้ยงแม่
พสุวรรณภูมิ บอกว่าดำเนินการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเรื่องนี้ยังไม่จบ
ต้องขยายผลต่ออีกเพราะได้ข้อมูลที่เกี่ยวพันกันของกลุ่มผู้ต้องหาหลายอย่าง
ตัวละครยังมีอีกแต่ตำรวจยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรมากกว่านี้ได้นะครับ
เดี๋ยวจะเสียรูปคดีและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจะไหวตัวทัน
รับรองว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนการช่วยเหลือประกันตัวน้องปลาออกมาจากเรือนจำก่อนเนี่ยนะครับ
ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดเดินทางไปกับครอบครัวของน้องปลาแล้ว
ไปรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างไปสอบข้อมูลเพิ่มเติม
เพื่อเสนอไปยังคณะกรรมการยุติธรรมส่วนกลางพิจารณา
ในการขอความช่วยเหลือประกันตัวออกมา
เนื่องจากสารให้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวหนึ่งล้านบาท
ซึ่งเกินอำนาจของยุติธรรมจังหวัดที่อนุมัติได้ไม่เกินห้าแสนบาท
หากคณะกรรมการพิจารณาอนุมัติจะส่งเรื่องขอประกันตัวไปยังศาลอีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นก็เป็นอำนาจของศาลว่าจะพิจารณาให้ประกันหรือไม่
คือก่อนหน้านี้ก็พยายามขอยื่นประกันมาแล้ว
แล้วสารท่านก็ไม่อนุญาตให้ประกันเพราะเห็นว่าของกลางมีจำนวนมากนะฮะ
ยาไอซ์ สิบจุดสาม กรัมเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
ก็เลยจะต้องดีกาอีกครั้งหนึ่งในการขอยื่นประกันตัวนะครับ

ใช่ค่ะก็ถือว่ามีหลักฐานใหม่ในการยื่นขอประกันตัว

เพราะว่าต้นทางนี้เขาบอกเขาไม่รู้จักสุปรานีเลย นะคะ